มาดูเรื่องสยองที่ไร่อ้อยในบุรีรำครับ
คนงานไร่อ้อยคนหนึ่งเขาก็ต้องดูต้นทางไง
ดูต้นทางว่าเฮ้ยให้รถตัดอ้อยเนี่ยถอยถอยถอย
สักพักนึงเขาเห็นเฮ้ยต้นอ้อยเนี่ยมันคว่ำลงมามันเอ็นลงมา
ก็เลยจะเข้าไปช่วยดันต้นอ้อยปรากฏว่า
ตัวเขาถูกสูบเข้าไปในรถตัดอ้อยครับ
แล้วดูสภาพสิฮะ สยองมาก
สยองจริงครับเกิดในไร่อ้อยเนื้อที่สิบสองไร่
พื้นที่บ้านโนนขี้เหล็กตำบลดอนระอางอำเภอหนองกี่
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายจรูนเพียรสันเทียอายุสี่สิบเจ็ดปี
สภาพศพคงไม่ต้องคงไม่ต้องบอกนะฮะเป็นชิ้นครับ
ทั้งหัวแขนขานี่กระจัดกระจายปนอยู่กับต้นอ้อยบนรถสิบล้อนี่แหละ
ต้องไปถามเพื่อนคนงานซะหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เพื่อนคนงานบอกว่าผู้ตายจริงมีหน้าที่เก็บอ้อยครับ
แล้วก็ดูแนวของต้นอ้อยในไร่เพื่อจะเคลียร์ทางให้กับรถตัดอ้อยเข้าไปตัดได้สะดวก
ปกติแล้วจะมีคนงานมาดูทั้งหัวแล้วก็ท้ายรถเพื่อคอยบอกทาง
แต่ช่วงเกิดเหตุคาดว่าคนตายก็คือนายจรูน
เห็นว่าต้นอ้อยมันล้มลงไปหวังดีครับจะวิ่งเข้าไปเก็บให้ต้นอ้อยมันชันขึ้นมา
แต่น่าจะพลาดสะดุดล้มหรืออาจจะวูบก็ไม่แน่ใจ
แล้วเป็นจังหวะที่รถตัดอ้อยคันเบอร์เรอเลยนะ
ขับมาถึงพอดีก็เลยดูดเอาร่างของคุณจรูน
เข้าไปในเครื่องจักรครับเพื่อนคนงานเห็นโอ้โหตกอกตกใจกันใหญ่รีบ
ตะโกนบอกคนขับรถเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนแต่หยุดไม่ทันแล้วครับ
เสียชีวิตแบบนี้เลยญาติเนี่ยไม่ติดใจสาเหตุนะครับ
แต่ว่าบริษัทรถรับตัดอ้อยรับปากว่าจะดูแลจัดงานศพ
แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตเต็มที่แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ
ทำงานกับเครื่องจักรกับรถยนต์นี่ต้องระวังนะคะ